โอ้โห นั่นก็คือการแข่งขันเรือยาวสุดมัน
คราวนี้จะพาไปชมแบบติดขอบสนามที่แม่น้ำแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬ

ไม่เคยไปดูเรือยาวที่ริมแม่น้ำโขงเลย
พูดตรงมันน่าจะสนุกมากนะคะ
พามาเลยนะคะที่งานการแข่งขันเรือยาวประเพณีไทยลาวเวียดนาม
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่า แปดแสน บาท

ใช่ค่ะและในการแข่งขันเรือยาวแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ
เดี๋ยวคนอะไรแน่เอาดีๆเราไป คนภาคนะ คนภาคไง

นี่แหละปีนี้เนี่ยเขานำทีมภาคมาจากจังหวัดพิจิตร

ก็บึงการมาที่สองที่เอามารวมกัน

บอกเลยว่าลีลาท่าทางแต่ละคน
โอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมันมาก
ไปดูเลยดีกว่าว่าบรรยากาศการพากเรือยาวที่นี่

เป็นรองจะไม่ยอมไม่ยอมไปท้องพยายามเปิดไปไพ่พยายามเปิดไปไพ่ต่างคนต่าง ลงน้ำแดงเอาไว้ขุนศึกขุนศึกบอล
ทีมงานจากแจ็คเทวราจากศรีวิไลล่องน้ำแดงชัยกันมาดูสิ คุณหลวงว่าไงรู้ตัวไปลองในเที่ยวนี้อะไรสนใจพี่ไล่กันจี้ไล่กันจี้ไล่กันจี้ เมื่อกี้ว่าไงนะคะคุณชนะ เหมือน

พี่พูดอะไรครับ

แต่มันคือเอกลักษณ์ ต้องพากแบบนี้ ใช่
แบบให้เราใจเหมือนหายใจทางผิวหนังได้

คือพักไม่ได้นะเขาต้องผ่านการฝึกฝนนะคะ
เหมือนแรปอะเหมือนแรปเปอร์อะไรอย่างนี้
ภาคมาขนาดนี้มาสรุปผลการแข่งขันกันดีกว่านะคะ
ทีมชนะเลิศคือทีมเรือขวัญภูไทยจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ขวัญผู้ไทยขวัญผู้ไทยเข้ามาแล้วขวัญผู้ไทยขวัญผู้ไทยเข้ามาแล้ว
เข้าเส้นชั ยได้รับ รางวัลพระราชทานและเงินรางวัล หนึ่งแสนสามหมื่น บาทไปนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ อ่าเรา ใจเรา ใจโอ้โ
แล้วทีมชนะเลิศอีกหนึ่งทีมก็ต้องยกให้ทีมทีมภาคค่ะปรบมือหน่อย
เขาทุ่มเทมากๆเลยนะคะลมหายใจและลูกคอแปดชั้นนี่นะคะ ถ้าเกิดว่า เออ
อย่างที่บอกแหละว่าถ้าคนไม่เคยพักก็พักไม่ได้แล้ว
เขาก็มีการอนุรักษ์เรื่องของการภาคให้เยาวชนคนรุ่นใหม่สนใจ
บอกว่าเป็นทีมภาคจากพิจิตรพิจิตรมาฟีเจอร์ลิ่ง กับบึงกาล
นี่คือข้ามภาคเลยทีเดียวนะคะ